น้องคนนี้บอกเลยว่าถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่โดนโยงใยเกี่ยวยง

บอกว่าเป็นมือที่สามระหว่างที่ตอนแพทิเซียเนี่ย

นี่มีคนชี้เป้าเป็นรูปคู่กับนักแสดงหนุ่มน้องเติร์ด

แล้วก็บอกว่าทั้งคู่สนิทสนมกันเกินรุ่นพี่รุ่นน้องเกินเพื่อนไปหรือเปล่า

แถมในไอจีกล้องฟิล์มของฝ่ายหญิงเนี่ยเขามีเหมือนแอคเคาน์ลับกันสองคนอย่างนี้

ล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะไปเจาะไมค์ถามหนุ่มเติร์ด

แต่จะชัดเจนขนาดไหนไปฟังกันเลยค่ะ
ครบซ้อนไม่ครบซ้อนโอ้เครียดไหมคะเนี่ย ค่ะ

จริงอันนี้ผมก็มองว่ามันแล้วแต่มุมมองคนมากกว่า

รู้สึกแย่นะครับว่ามันไม่ใช่แค่เหมือนชื่อเราเองคนเดียวที่โดน
มันมีชื่อพี่เขามาเกี่ยวด้วยซึ่งอันนี้เขาก็เสียหายเหมือนกัน

เพราะว่าสุดท้ายแล้วแบบความเป็นจริงเป็นยังไงแบบเราก็รู้เพื่อนเราก็รู้อะไร เขาก็ยังยืนยันเนาะพี่แจ๊คว่าเป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้นนะคะ ใช่นะคะก็เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่จุฬานะคะ ก็คือน้องเติร์ด